สร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยจริงในช่วงสถานการณ์แบบนี้
วิกฤตโควิดสิบเก้าที่เราโอ้โหเครียดกันมานานนะคะ
เป็นกำลังใจให้ต่อแข่งขันกันไปจนถึงวันที่แปดสิงหาคมนะคะ
สำหรับโอลิมปิกที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงโควิดสิบเก้า
เรามีข่าวเศร้าสูญเสียบุคลากรด่านหน้า
แล้วเราแบบฟังแล้วรู้สึกเสียใจอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนอะ

เพราะว่ามีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
ตั้งแถวแล้วก็รอรับศพ
ผู้เสียชีวิตเป็นพยาบาลนะคะนำร่างออกมาจากห้องผู้ป่วย
โรงพยาบาลแห่งหนึ่งย่านบางแคร์
นี่ค่ะนางสาวแพรพัฒน์ธัญวัฒวีสุขหรือคุณยุนะคะอายุ
เสียชีวิตเมื่อวานนี้เพราะติดโควิดสิบเก้า
จากการทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าประจำจุดตรวจโควิด
ตั้งแต่โควิดระบาดรอบแรกปีที่แล้วอะค่ะ
คือเป็นบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าและปฏิบัติหน้าที่มาอย่างต่อเนื่อง
เธอติดโควิดสิบเก้าจนเธอเสียชีวิตนะคะ
โอ้โหเป็นภาพที่เห็นแล้วสะเทือนใจจริง
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศได้ดูคลิปคลิปนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
นี่คือภาพหลังจากที่เพื่อนร่วมงานได้โพสต์อาลัยการจักไปของคุณแพรพัฒน์นะคะ
ทุกโพสต์ทุกข้อความได้แสดงความอาลัย
ว่าเธอเป็นที่รักของทุกคนเธอเป็นพยาบาลยิ้มหวานเสียงเพราะ
ใครอยู่ด้วยก็มีความสุขค่ะเธอสละชีวิต
เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้อยู่กันอย่างมีความสุขนะคะ

คือการสละชีวิตจริงนะคะทำงานเสี่ยงทุกวินาทีนะคะ
ในแต่ละวันเนี่ยค่ะเพื่อนได้มีการโพสต์เอาไว้นะคะ
บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าเนี่ย
โอ้โหคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อว่าเขาเจอกับอะไรบ้าง
ในแต่ละวันโดนคนไข้ด่าก็มีนะคะ
สารพัดเรื่องค่ะโดนทำร้ายก็มีโดนกดดันตลอด
แต่ก็ทำค่ะเพราะนี่คือหน้าที่วิชาชีพพยาบาลที่เธอรักนะคะ
ช่วยเหลือชีวิตทุกชีวิตจนสิ้นลมหายใจ
ตอนนี้ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์แล้ว

นี่ค่ะวันนี้มีพิธีชาปนกิจ
ที่วัดบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ทีมข่าวก็ขออนุญาตทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เพื่อทำข่าวให้เป็นวิทยาธาร
ในการตระหนักถึงความรุนแรงของโควิด สิบเก้า นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตอยู่ประเทศสวีเดนค่ะ
ก็มีแต่แฟนของคุณแพรพัฒน์ผู้เสียชีวิต

ขอรับร่างไปประกอบพิธีชาปนกิจศพที่วัดตั้งแต่สิบโมงเช้า
ก็เคลื่อนร่างโดยรถของเจ้าหน้าที่กู้ภัยป่อเต็กตึงนะคะ
มีเพื่อนเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
ที่ก็ไม่สามารถไปร่วมพิธีที่วัดได้ด้วยซ้ำ

การประกอบพิธีในช่วงโควิดสิบเก้าก็ต้องรวดเร็วตามขั้นตอน
ก็เลยต้องยืนเรียงแถวส่งผู้เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้ายอะค่ะ
ร่างของคุณแพรพัฒน์ไปถึงวัดบางม่วงช่วงเที่ยงค่ะ
ซึ่งมีนายบุญทันศรีศุกร์อายุสามสิบเก้าปี
แฟนของผู้เสียชีวิตและมีเพื่อนบางส่วนนะคะ

ซึ่งก็ตอนที่ร่างของผู้เสียชีวิตไปถึง
ยังไม่สามารถทำพิธีชาปนกิจได้ทันที
เพราะมีศพที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้ามาถึงก่อนหน้า

วันนี้มีการจองเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิด๑๙

ทางวัดเนี่ยก็ให้ทำพิธีสวดไปก่อน
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าคุณผู้ชมดูนะคะ
คือก่อนที่พิธีชาปนกิจศพจะเริ่มขึ้นเนี่ยค่ะ
แฟนของผู้เสียชีวิตก็คือนำชุดพยาบาล
นำรองเท้านำของใช้ส่วนตัวของผู้เสียชีวิตเนี่ย

ช่วงบ่ายนะคะ ถึงจะสามารถเริ่มเคลื่อนร่างของผู้เสียชีวิต
ขึ้นบนเมนเพื่อเข้าสู่เตาเผา
ตัวแฟนนุ่มและเพื่อนก็ได้แต่ยืนดูอยู่ห่างค่ะ
นี่นะคะชุดพยาบาลรองเท้าของใช้ส่วนตัว

ทีนี้ค่ะในช่วงเวลาที่เริ่มทำการชาปนกิจเนี่ยนะคะ
จนกลุ่มควันลอยขึ้นบนปล่องเมน
คนใกล้ชิดทั้งแฟนนุ่มทั้งเพื่อนก็ยืนร้องไห้
ร้องไห้แทบขาดใจจริงคุณผู้ชม

เพื่อนต้องประคองแบบนี้นะคะ
คือยืนไม่ไหว ร้องไห้จนเข่าสุดลงไปเลยอะค่ะ
เพื่อนก็ต้องประคองพาไปนั่งที่สารา

จากร่างของแฟนสาวของตัวเองนะคะ
แฟนสาวของตัวเองนะคะ
ไปนั่งก่อน
ไปด้วย

ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ ใจดี อาทิตย์มาอาทิตย์มา สู้ๆครับ

ก็ได้ขออนุญาตพูดคุยกับ

แฟนนุ่มของผู้เสียชีวิตท่านนี้ค่ะ

คบหากับแฟนก็คือคุณแพร่พัฒน์ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นสิบปีแล้วนะคะ

เป็นคนรักความสะอาดระวังตัวมากนะคะในการป้องกันโควิดสิบเก้า
แต่ระวังตัวขนาดไหนเนี่ยมันก็มีสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้น
กรกฎาคมค่ะ คุณแพรพัฒน์เนี่ยเริ่มมีอาการคล้ายจะติดโควิด สิบเก้า
ก็ขอแยกตัวไปเช่าโรงแรมอยู่เพื่อกักตัวเอง
ผ่านไปสิบวันก็ถึงรู้ว่าแฟนสาวเป็นโควิด
เก้า เจ้าหน้าที่ก็มารับตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
คุณบุญทันบอกว่าคือไม่ได้คุยกันเลยนะคะ
ไม่ได้คุยกันเลยตั้งแต่สิบหกกรกฎาคม
ตอนนั้นเข้าใจว่าแฟนสาวคงไม่อยากให้เป็นห่วง
แต่ก็ยังคิดอยู่ตลอดว่าเดี๋ยวก็หายนะเดี๋ยวก็หาย

แต่กลายเป็นว่าเกิดข่าวร้ายนะคะ
จากไปเพราะติดโควิด สิบเก้า จากการปฏิบัติหน้าที่
ตัวคุณบุญทันบอกว่ายอมรับว่าก่อนโควิดสิบเก้าระบาดเนี่ยค่ะ
แฟนสาวเคยชวนให้ไปอยู่สวีเดนด้วยกัน
เพราะว่าครอบครัวของแฟนสาวก็คืออยู่ที่นั่นกันหมดเลย
แต่คุณบุญทันบอกว่าอยากอยู่เมืองไทย
อยากอยู่ประเทศไทยก็เลยล้มเลิกความคิดนี้
ก็ไม่ได้ขอตำหนิหรือกล่าวโทษใคร
ในระบบสาธารณสุขของประเทศไทยที่มันเกิดขึ้น
กับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยนายบุญทันบอกว่า
ก็เข้าใจว่าตอนนี้บ้านเรามันวิกฤตแล้วมันก็สาหัสมากจริง
ผมโทรทุกวันครับ

เป็นต้นไปนะครับคือโทร
ผมโทรหาพี่แพร่แล้วก็พี่แพร่ไม่รับ

ที่แท้ไม่อยาก ไม่รู้ว่าท่านไม่อยากให้ผมร้องไห้นะครับ
ท่านท่านท่านไม่ยอมรับรับวีดีโอคอลผมนะครับ
แต่ท่าน ตอบไลน์ผมท่านยังตอบตอบไลน์ผมอยู่นะครับครับ
แล้วก็เมื่อเมื่อเมื่อตั้งแต่วันที่สิบ สิบเก้านะครับจนถึงวันนี้นะครับ
ผมก็ หวังว่าพี่แพร่แกจะจะออกมาอย่างปฏิหารนะครับ
ใส่บาทตอนเช้าปล่อยปลาทุกวันนะครับ
แล้วก็ตั้งแต่วันที่สิบเก้า พี่แพรไม่มีการตอบไลน์ผมเลย
นี่นะคะคุณบุญทันจะเรียกคุณแพร่พัฒน์แฟนสาวว่าพี่แพร่
ก็เล่าถึงความรู้สึกให้ฟังแบบนี้
และอีกคนที่เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็คือเพื่อนร่วมงานนะคะนายฐานุพงศ์สุภเลิศวรวิทย์
ซึ่งก็เป็นคนที่โพสต์บอกเรื่องราวอะค่ะ
แล้วก็บรรยายว่าก่อนพิธีเผาเนี่ยนะ
คุณแพร่พัฒน์เนี่ยผู้เสียชีวิตเขาเป็นคนน่ารักมาก
เป็นคนยิ้มแย้มเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานทุกคน
ป้องกันตัวเองดีมากนะคะ
คือเพื่อนและคนใกล้ชิดทุกคนยืนยันว่า
ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาป้องกันตัวเองอย่างดี
ทุกคนงงมากว่าเธอติดโควิดสิบเก้าตอนไหน
แต่ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะว่าร่างกายของคุณแพร่พัฒน์เนี่ย
ไม่ได้มีภูมิคุ้มกันคือเธอมีโรคประจำตัวคือโรคไทรอยด์
แล้วก็ไม่มั่นใจว่าวัคซีนจะมีผลต่อร่างกายอะไรอย่างไรหรือไม่
ก็เลยยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแม้แต่เข็มเดียว
ตอนแรกเนี่ยเพื่อนร่วมงานบอกว่า
ตัวคุณแพร่พัฒน์ผู้เสียชีวิตเธอก็รอนะคะ
รอวัคซีนทางเลือกด้วยความที่เธอมีโรคประจำตัว
ก็เลยรอวัคซีนทางเลือกดีกว่า
แต่ไม่ทันค่ะมาเสียชีวิตซะก่อนแบบนี้
ทุกคนเลยนะ ที่แม่พูดถึงทุกวัน
อย่างเราเราเป็นน้องเราเป็นบุคลากรทางการแพทย์เช่นเดียวกัน

เราก็อยากให้ดูแลบุคลากรที่อยู่ด่านหน้านะครับ
เพราะว่าเราเองเราก็ไม่อยากเสียพี่น้องทางการพยาบาล
เพราะว่าตั้งแต่โควิดนะครับโรคระบาดรอบนี้
เราก็เสียบุคลากรเป็นคนที่ห้าแล้วในสภาการพยาบาลครั้งนี้
สำหรับศพของคุณแพร่พัฒน์นะคะ
ทางครอบครัวจะมาทำพิธีเก็บอัฐิ
ในวันพรุ่งนี้ช่วงเจ็ดโมงเช้า
แล้วก็จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
คือศพของคุณแพร่เนี่ยถูกนำไปชาปนกิจที่วัดบางม่วงนะคะ
ซึ่งหลายคนน่าจะได้ยินชื่อวัดบางม่วงจากข่าวหลายครั้งอยู่
เพราะว่าวัดบางม่วงเนี่ยเป็นหนึ่งในวัดที่รับเผาศพ
ผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่าย
วันนี้เมนวัดพังเลยนะคะ
เพราะว่าทางวัดเนี่ยคือรับเผาศพมาไม่เว้นแต่ละวันจริง
คือทางวัดแจ้งนะคะว่าก่อนที่จะเผาร่างของคุณแพร่เนี่ย
เพิ่งซ่อมแซมเมนเสร็จเลยค่ะ
เพราะว่าเผาศพโควิดมาเยอะมากจนเตามันพัง
เจ้าอาวาสบอกว่าสถิติที่มากที่สุดตอนนี้คือสิบสี่ศพติดต่อกันนะคะ
วัดบอกว่าแบบนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวสร้างเมนเพิ่มเลยดีกว่า

ทีนี้ก่อนมีพิธีชาปนกิจของคุณแพร่นะคะ
ทางวัดบางม่วงเนี่ยซ่อมเตาเผาสำรองเสร็จไปสองชั่วโมงเอง
เพราะว่าเผาติดต่อกันมากว่าสองเดือนแล้วค่ะ
และเตาเผาที่มันพังเนี่ยก็พังในช่วงที่ยังมีศพรอเผาอยู่อีกนะคะ
ทีมข่าวเราก็เลยไปคุยกับพระสมุบุญเกิดฐานุตโร
เจ้าอาวาสวัดบางม่วงที่ไปซ่อมแซมเตาเผาเมนกับสับปะเหลอวัด
ช่างซ่อมจนมันสามารถกลับมาใช้งานได้อะค่ะ
ซึ่งเจ้าวาดบอกว่าคือเตาเผาเนี่ยมันเป็นแบบรุ่นเก่า
ควันมันคือเดี๋ยวนี้เตารุ่นใหม่มันจะไม่เห็นควันแล้วเนาะ
เพราะมันจะเป็นแบบไฟฟ้าแต่ว่าเตาเนี้ยที่วัดเนี่ยเป็นรุ่นเก่า
เพราะฉะนั้นเวลาเผาควันมันจะยังลอยคละคลุ้งออกมาอยู่
เจ้าอาวาสบอกว่าแต่ละวันก็มีญาติผู้เสียชีวิต
นำศพที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้ามาให้ประกอบพิธีอยู่เรื่อย

ยินดีรับศพที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเนี่ย
ควันมันจะออกมาแบบเนี้ยเนี่ยเตาลักษณะเก่าคือมันออกมาเยอะมาก

เจ้าอาวาสบอกว่าก่อนหน้านี้วัดเนี่ยเคยจดสถิตินะ
ว่าในหนึ่งวันเผาศพมากที่สุดเนี่ยกี่ศพ
จดที่สิบเอ็ดศพค่ะ
เจ้าอาวาสเลยบอกว่าคือมันก็ไม่แปลกหรอกที่เมนจะแตก

เพราะเวลาที่พักเตาเผาเนี่ยทำได้นานที่สุด

เตามันก็จะร้อนอยู่เรื่อยสุดท้ายแล้วมันก็เลยพังอะนะคะ
พระสงฆ์ในวัดเนี่ยเคยถึงขั้นเผาศพตั้งแต่ช่วงบ่าย
ลากยาวไปยันตีสองก็ทำมาแล้ว

เพราะพอเผาศพเสร็จปุ๊บเนี่ย
พระท่านต้องออกบินทบาททำกิจของสงฆ์อีก

สถานการณ์ตอนนี้พอทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อย

เมื่อสถานการณ์ยิ่งทวีความรุนแรง
ทางวัดก็พร้อมที่จะทำลายสถิติการเผาศพไปเรื่อยเหมือนกัน
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากจะเผาเยอะขนาดนี้
ไม่อยากให้มีคนตายเยอะขนาดนี้หรอก
อย่างที่บอกวันนี้เนี่ยสถิติใหม่มาแล้วอะ

เจ้าวาดบอกอาตมาก็กลัวนะว่าเดี๋ยวเตามันจะพัง
แล้วถ้าเกิดมันพังระหว่างทำพิธีนี่จะแย่เอา
ตัดสินใจงั้นสร้างเมนอีกหลังดีกว่า
ให้เป็นเตาเผาศพเตาที่สามไปเลย

พระลูกวัดแล้วก็สับปะเหลอจะได้มีเวลาพักผ่อนได้นอนกันบ้าง

วัดบางม่วงจะมีเตาเผาที่สามแล้ว

ถ้าเป็นไปได้อัตมาอยากขอโรงพยาบาลหน่อยว่า
ปล่อยศพผู้เสียชีวิตโควิด๑๙

ที่ญาติญาติครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ติดต่อมาที่วัดเนี่ยมาช่วงบ่ายหมดเลย

กว่าจะอะไรเสร็จเนี่ยเหมือนศพมันมาออกกันเยอะ
แล้วกว่ามันจะเสร็จมันก็จะลากไปดึกถึงตีสอง

มันก็จะจะช่วยบริหารเรื่องของเวลาได้ดีขึ้น เตาเมื่อคืนเนี่ยพัง
เตาสำรองพ่อพังแล้วก็หลวงพ่อให้เวลาซ่อมสองชั่วโมงเสร็จแล้ว แล้วพอเสร็จปุ๊บหลวงพ่อก็เอาศพใส่เลย นะเอาศพใส่เลย ค่ะ ปัญหา เห็นว่ามีบ่อยมากรอบก่อนก็เตาพังก่อนหน้านี้เตาเมนแตกต้องซ่อมแซม ใช่ใช่ใช่คือคือโยมฟังแล้วเอ๊ะทำไมแจกบ่อยคิดจะบอกบุญหรือเปล่าโยมต้องมาดูโยมต้องมาดูเองนะว่ามันเผาวันละกี่ศพ คือชั่วโมงนึงเนี่ย

ชั่วโมงนี้สิบนาที

แทรกเข้ามา หลวงพ่อก็ต้องทำให้
พระสมุบุญเกิดเจ้าอาวาสยังฝากบอกด้วยนะคะว่า

มีวัดใจบุญหลายวัดเลยที่มาร่วมทำบุญ
อุปกรณ์น้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็น้ำมันดีเซล
สำหรับการเผาศพให้ไม่ขาดสายเลย

แล้วก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรด้วย